คุณผู้ชมนะคะเอาไว้เตือนใจก่อนออกเดินทางไปทำงานนะคะ
ขับรถขับราอย่าประมาทต้องระมัดระวัง
นี่ค่ะรถกระบะมาแบบนี้รถฟอร์จูเนอร์แบบนี้
กระบะตัดหน้าฟอร์จูเนอร์ ชนแบบไม่ได้เบรกเลยค่ะ ครับ

โอ้โหแล้วเป็นมุมอับมุมที่รถตู้บังด้วยนะคุณนะ ใช่ค่ะพี่บุ๊คเนี่ย

ท่านโทษนะคะไม่ได้อยากโยงไปถึงเคสนั้นนะ

ถึงบอกไงฮะว่าถ้าเกิดว่าคุณมองไม่เห็นคุณยิ่งต้องชะลอ

แล้วรถกระบะเองอะโอ้โหแล้วเห็นอยู่ว่า
รถตู้ขับมาแบบนี้ก็ไม่ควรข้ามมาไหมค

จากนู้นเลยนะซอยนู้นมาทางซอยฝั่งนี้เลย ครับ เนี่ย
แล้วก็ชนแบบนี้จังเลยนะคะ

นี่เหตุการณ์คุณผู้ชมคลิปเนี่ยมันสั้นมาก
แต่ว่าอธิบายภาพหมดเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
สุดท้ายแล้วมีคนเจ็บไหมก็มีคนเจ็บแล้วค่ะ
สุดท้ายก็ตำรวจสพเมืองกระบี่เชิญทั้งสองฝ่าย
ไปตกลงกันที่โรงพักว่าจะยังไงต่อนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะขับรถข้ามไปอีกฝั่งนึงเนี่ย
ต้องเช็คก่อนออกมานะคะให้ชัวร์ก่อน
ให้มันโล่งมองซ้ายมองขวาหน่อย
สุดท้ายแล้วกู้ภัยก็ต้องเอาตัวไปส่งที่โรงพยาบาล
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าจะแจ้งความอะไรก็ต้องว่ากันไป
กลางคันกลางคันจริงอันนี้กลางคันเลยนะฮะ